เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดได้เครื่องอันนี้ น้อง

พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับราชินีลูกทุ่งคนเดียวของประเทศไทยนะครับ
เพลงรักบ้านทุ่งก็เป็นเพลงที่มีเนื้อเพลงที่สละสลวยจริงนะครับ
ต้องขอชมคนแต่งแบบใช้คำได้แบบสุดยอดมากนะฮะ
ค่อนข้างยากนะเพลงนี้คำมันแต่จูนร้องได้ถูกต้องหมดเลย
ตอนที่ลงไปกอดพ่อกอดแม่เนี่ยเห็นสายตาของพ่อแม่คือ
จูนคือความหวังของครอบครัวเนอะ
คือหัวเรี่ยวหัวแรงในการแบ่งเบาภาระเหมือนกัน

หมื่นเนี่ยคุณพ่อทำงานกันหลายเดือนนะคะกว่าจะได้
เงินเก็บตอนนี้ที่บ้านไม่ต้องพูดถึงเลย

หมดไปตั้งแต่พากันไปรักษาตัวรอบแรก

เพลงหน้าเครื่องช่วยฟังจะได้แล้ว นะคะ

แต่ว่าต้องเป็นคราวหน้าค่ะ

ไปตั้งสมาธิดีตั้งหลักดีลูก
ไม่แน่อาจจะเกินแปดหมื่นไปให้แม่ได้

แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมก็
กลับมาติดตามเชียร์น้องจูนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ของเราคนนี้ได้ใหม่ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คราวหน้านะครับทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับทั้งสองวันเลย

ยังมีรายการดีอีกรายการหนึ่งรออยู่นะคะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ

มาให้เกมต่อชีวิตได้แบ่งเบาอุปสรรคของคุณ

นอกจากน้องที่จูนเป็นห่วงมากแล้ว

มีโรคความดันกับโรคเบาหวานค่ะ

แม่เขาก็จะแพ้ปูนแพ้ฝุ่นอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็แบบเสียงแหบไม่มีเสียงค่ะ

ใครจะแบ่งเบาภาระคุณพ่อคะ ก็มาตกอยู่ที่จูน คุณพ่อมีหนี้อยู่เท่าไหร่คะจูน จูนนะคะ ค่ะ เกือบแสนค่ะ หนี้ตรงนี้มาจากอะไร
หนี้พวกนี้ก็กู้มาซื้อหูฟังให้น้อง

แล้วก็หนี้ส่วนหนึ่งก็กู้มาทำไร่ทำนาค่ะ แปลว่ายังน้ออายกับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่างบ่จบบ่หายแต่อายเหินห่างคือเป็นหลายต่าง